เพื่อคนไทย

มาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วนะครับ
เราได้มีโอกาสนะครับไปเจอเจ้าปีโป้นะครับ
หรือว่าศิโรธฉัดทองศูนย์หน้าทีมชาติไทยนะครับ
เรียกได้ว่าที่นี่นะฮะเป็นรายการแรกนะครับ
ที่เขาให้โอกาสเราขนาดนี้เลยนะครับ

กองทัพต้องเดินด้วยท้องใช่ไหมครับท่านผู้ชม
มาที่จังหวัดอุบลราชธานีทั้งที นะฮะ
ของกินของอร่อยเพียบเลยนะครับ

พาเรานะฮะไปดูร้านเด็ดของเขา

พาเราไปร้านนั้นกันเลยดีกว่าครับ
เหมือนเดิมไหม

ข้าวเปล่าเหมือนเดิมจ้า จ้า

นะจ้ะชิ้นลวกเนาะลวกชิ้นสดลวก
โป้จะมากินประจำตั้งแต่เขาเรียนอยู่แถวนี้แหละค่ะ

ตั้งแต่เขายังไม่ได้ติดทีมชาติเลย

แล้วเขาก็จะชอบทานเส้นหมี่เนื้อ
แล้วเขาก็จะทานกับข้าวเปล่า

สงสัยแต่ก่อนเขาไม่ค่อยมีตังค์แล้วเลยกินประหยัด

เคยตัวมีเงินแล้วยังเหมือนเดิม

เก็บเงินตลอดเก็บเงินตลอดไม่ใจร้าย
หลาย นี่แหละครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือร้านประจำ
เส้นหมี่เนื้อรวม อร่อยมากครับ ก็มาที่ไร
ก็จะกินแบบนี้ตลอดเลยกับข้าวเปล่า บางทีก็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
ก็ปีนี้แย่เลย

มีแฟนคลับมาขอถ่ายรูปแบบนี้
นึกถึงสมัยก่อนไง

พวกพี่ๆนักบอลเก่งๆบางทีก็เคยเมืองทองครั้งหนึ่งพวก
เรื่องราวของศูนย์หน้าตัวเป้าทีมชาติไทย
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับสัปดาห์หน้ายังมีเรื่องราว
ไลฟ์สไตล์ของเจ้าปีโป้สิโรจน์ฉัตรทองมาฝากท่านผู้ชมกันอีกครับ
อย่าลืมนะฮะเสาร์หน้าเจอกัน แต่ขอย้ำนะครับว่า
เปลี่ยนเวลาออกอากาศแล้วเป็นแปดโมงเช้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เป็นยังไงครับได้มีโอกาสได้ไปสัมผัสน้องปีโป้นะฮะ
ที่อุบลนะครับก็แต่ละคนก็จะเป็นสไตล์อย่างนี้แหละแต่ก็น่ารัก
นะครับปีโป้เองก็เป็นนักเตะที่เป็นความหวังใหม่นะ

โก้ก็เตรียมวางแผนอยู่เหมือนกันนะว่าถ้าเรามีผู้เล่น
เพราะว่าเป็นนักเตะคนเดียวที่ไม่ได้ผ่านการเล่นเยาวชนทีมชาติมาเลย
ก็จะพยายามเปิดโอกาสให้กับทุกคนนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ